วันนี้จะพาไปดูสีสันงานแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
ที่จังหวัดสตูน
โอ้โหเรี่ยวแรงนี่สุดยอดเลยแต่ละคนครับ

โอ้โหนี่คือกอล์ฟบก
นี่เห็นไหมตีกันด้วยมะเขือนี่แหละ
และนี่คือ เดี๋ยวจะเป็นการเตะปี๊บ
โอ้โห กระเด็นกระดอนไป แล้วก็วิ่งกระสอบด้วย
ชนิดกีฬาแล้วครับแข่งขันกันที่บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลกำแพง
อำเภอละงูจังหวัดสตูน
เขาจัดเป็นประจำทุกปีแหละครับ
เป็นงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดสตูนประจำปีสองพันห้าร้อย
ก็คือของปีนี้เพื่อเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีนะครับ
ให้กับพนักงานจากหลายอำเภอได้มาร่วมกันทำความรู้จักกัน

มีอะไรบ้างบรรยากาศเป็นยังไงให้ดูทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ

เออนอกจากจะตีกอล์ฟแล้วเมื่อสักครู่เห็นไหม

นี่การแข่งขันตีก๊อฟแบบนี้เนี่ย
สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหม คืออะไร?
ส่วนเนี่ยเตะปี๊บ สำคัญที่สุดคืออะไร?
ความหนักหน่วงและความแม่นยำ จะต้องไปให้ไกล
ดูเตะดิครับโอ้โห พละกำลังแต่ละคนไม่ธรรมดา
พ่อบ้านที่นั่งเชียร์อยู่ข้างนี่ตกอกตก
ใจ โอ้นี่เมียเราเตะแรงขนาดนี้เลยเหรอ หายแวบ
พลังเยอะแยะ จากนี้ไปคงต้องทำตัวให้ดี
ทำตัวให้น่ารัก เห็นแบบนี้แล้วอุ้ยนี่ก็กระโดดกระสอบแล้วค่ะ
แทบจะฉีกขาดเลยนะครับ แทบทะลุเลยนะคะสนุกสนานมากมัน
เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่จัดขึ้นในหลายชุมชน
เพื่อความสามัคคีเพื่อความสนุกสนานกันเนอะ

พาไปลงแข่งเองนี่อาจจะแบบโอ้โหล้มขม่ำกันก็ได้นะ